คุณผู้ชมครับภาคเอกชนครับมีการเข้าไปมีบทบาทครับในการช่วยผลักดันเมืองท่องเที่ยวให้เป็นเมืองสีเขียวแล้วก็เป็นเมืองที่มีคาร์บอนต่ำนะครับ
เพื่อเป็นการพัฒนาอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวของไทยควบคู่กันไปครับ
รอบนี้ครับจะมีการทำไอเดียเจ๋งๆนะครับในการสร้างเมืองสีเขียวที่เชียงคานไปดูพร้อมกันกับรายงานของคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจครับ
ร่วมปั่นจักรยานเลียบแม่น้ำโขงระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร ไปปลูกต้นไม้ หนึ่งพันแปดร้อย ต้น
เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวด้วยจักรยานและสร้างเมืองเชียงคานเป็นสังคมคาร์บอนต่ำด้วยการปลูกป่า
ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่แนวทางจากกิจกรรมลดเมืองร้อนด้วยมือเรา
ที่เราได้ดำเนินการมากว่า สิบ ปีแล้ว
ก็คือโครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเรา
ซึ่งก็จะว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับการลดการใช้พลังงาน

การลดการใช้น้ำการลดการปล่อยของเสีย
แล้วก็การเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ
นั่นก็คือสิ่งที่เราได้พยายามปลูกฝัง

เพื่อให้เกิดการความกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม
พอวิสัยทัศน์ของจังหวัดก็คือเมืองน่าอยู่
เมืองแห่งการท่องเที่ยวการค้าการลงทุน
เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นเอง
แล้วก็ในยุทธศาสตร์ของจังหวัดในเรื่องของการท่องเที่ยว
ก็คือการไปสู่การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
เพราะฉะนั้นการรณรงค์ให้เป็นเมืองสีเขียว
ก็คือเมืองที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
นี่คือจุดสูงสุดในเรื่องของ High-end
ในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืน
จากนี้ยังเพิ่มจุดจอดรถจักรยานให้นักท่องเที่ยว
โดยนำเอาเอกลักษณ์ท้องถิ่นมาประยุกต์
เพื่อตกแต่งเป็นจุดจอดรถจักรยาน
บริเวณถนนคนเดินเชียงคาน
ขณะเดียวกันนำเอาองค์ความรู้ด้านการจัดการขยะ

ได้มีส่วนร่วมในการเริ่มต้นคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง
นอกจากนี้ยังผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับชุมชน

สำหรับไฟส่องสว่างบริเวณรอบในช่วงเวลากลางคืน

โตโยต้าเมืองสีเขียวให้ครบทุกภาคทั่วประเทศ
เพื่อสนับสนุนให้เกิดสังคมคาร์บอนต่ำ
ช่วยให้เศรษฐกิจเมืองท่องเที่ยวดีขึ้น